ออกมาที่เรื่องของงูกันบ้าง บ้านเราเมืองเราก็มีข่าวงูให้อ่านเข้าบ้านคนทุกวันเหมือนกันเนาะ นะฮะ ครับ เออ
ล่าสุดไปอยู่นู่นเลยครับโรงหลังคาอยู่หลังคาของโรงงานสูงขนาดนี้ก็ยังขึ้นไปได้
เออดูสิฮะช่างเลื้อยขึ้นไปเนอะ สูงขนาดนี้ที่ร้อยเอ็ดนะฮะ ครับ
ยาวมาเคลียร์งูงูเหลือมยักษ์
โอ้โหยาวต้องสี่เมตรเลื้อยขึ้นไปบนโครงหลังคาโรงงานขายเหล็ก
ที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับริมถนนทางออกไปกรสินครับ
แล้วก็เลื้อยไปอยู่ขดอยู่บนโครงหลังคานี่แหละฮะ

ต้องช่วยกันเอาไม้แห่แบบนี้ครับ

เพราะว่าความสูงของโครงหลังคาจากพื้นมันเยอะนะฮะ
ก็ใช้เวลากันร่วมครึ่งชั่วโมงครับ

โอ้โหตัวเบอร์เลอร์เลยนะฮะ

เปิดโรงงานตามปกติจู่พนักงานแงนหน้าขึ้นไป
เฮ้ยงูอยู่ข้างบน
ตกใจเลยครับร้องกันเสียงลั่นเลย
ก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
วัดดูก็สักสี่เมตรได้ครับ
เป็นกู้ภัยอโศกเขาก็ไปช่วยกันจับ
เขาบอกว่ามันก็คงจะเลื้อยขึ้นไปนานแล้วล่ะ
สุดท้ายก็จับได้แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสุด
ธรรมชาติต่อไปแต่ว่าโรงงานเหล็กนี้ก็

นี่งูเยอะสุดท้ายก็
อยู่ในธรรมชาติกันเยอะแยะมากมายครับนี่งู